เป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองค่ะ
หมอบอกว่าโรคนี้ต้องใช้เลือดที่มียากระดูกสันหลัง

เดือนหนึ่งต้องใช้เงินประมาณหมื่นกว่าบาทค่ะ
ตัดสินใจขายบ้านเลยค่ะ
ปีเนี่ยที่เราประคับประคองกันมาเนี่ยคุณพี่ละมุน

อันนี้ยังไม่รวมที่ขายบ้านขายรถขายที่นะคะ
อันนี้คือเป็นความฝันอันสูงสุดของหนูเลย ครับ
อิดกับอ้นต้องได้เหรียญสูง

จะได้ไม่ต้องมาลำบากเหมือนพ่อกับแม่

ครับ ลูกเอ๋ย
ยังอ่อนยังเยาว์ ขวัญเจ้าดวงจิตแม่ เอ๋ย